ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบางส่วนของบ้าน
เปรี้ยวบอกว่าตั้งใจจะสร้างให้กับแม่
แต่พอเจอคดีแบบนี้ทุกอย่างคงจะหยุดชะงัก

ถามเพื่อนสนิทของเปรี้ยวก็บอกว่า
เท่าที่รู้จักเปรี้ยวก็เป็นคนที่อารมณ์รุนแรง

แต่ไม่คิดว่าถึงขั้นขนาดจะลงมือฆ่าหันศพได้
นอกจากนี้ไปถามคุณครูตอนที่เรียนมัธยมนะครับ
คุณครูบอกว่าเปรี้ยวตอนเด็กก็เป็นเด็กเรียบร้อยนะ
ชอบทำกิจกรรมด้วยที่โรงเรียน

ติดตามพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงใสครับ

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจ
ในผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพแอ๋มไปแล้ว
วันนี้ค่ะทางทีมข่าวได้มาที่โรงเรียน
บ้านนนทองห้วยบากเพื่อมาสัมภาษณ์ครูของเปรี้ยวตอนมัธยมค่ะ
เปรี้ยวเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง
ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองภาคเรียนที่สอง
ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านนวลทองห้วยบาก ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
จากการสอบถามคณะครูที่เคยสอนบอกเป็นแนวทางเดียวกัน
เปรี้ยวเป็นเด็กกิจกรรมเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเท่าไหร่นัก
ก็ ผมก็ว่าปกติดีนะครับ เด็กปกติดีก็จะว่าดื้อจะว่าชน
ก็ธรรมดาภาษาเด็กเป็นปัญหาให้กับทางโรงเรียน
มันก็ไม่ถึงขนาดจะเป็นปัญหาไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ที่ในโรงเรียนแล้วดูพฤติกรรมแล้ว
มันไม่มีคำว่าที่จะเป็นเรื่องเป็นราวหรือความก้าวร้าวแสดงออก
ซึ่งที่ว่าข่มขู่หรือ พฤติกรรมที่ จะทำร้ายคนอื่นได้
ก็นิสัยเรียบร้อยครับเป็นเด็กเรียบร้อยก็ช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียนครับผม
ก็มีครับมีแข่งกีฬากลุ่มแล้วก็กีฬาภายในในโรงเรียนอย่างนี้ครับ
ใช่ครับไม่มีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ผิดเลยครับผม
จากนั้นทีมข่าวได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเปรี้ยวประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรบอกว่า
เปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็ทำงานส่งเงินให้พ่อแม่แต่มักเป็นคนหัวรุนแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อหนูมารบกวนถามนิดนึงอะค่ะว่ารู้จักน้องเปรี้ยวกันไหมอะค่ะ
บ้านเขาอยู่ตรงนู้น เขาก็ไปไปมามาโตแล้วเนาะเขาไปทำงานแล้วก็ส่งพ่อส่งแม่เขากิน
คนแบบนี้นะ พูดกับใครไม่เพราะหรอก ไม่เคยพูดเพราะ
แต่เป็นโรงเรียนนะไปโรงเรียนเขาก็ว่าไปแย่งผู้บ่าวกันนั่นน่ะ ตีกัน
แล้วก็บ่อยแล้วก็ว่าตีกันตรงนั้นตรงนี้แล้วเตือนที่นู่นก็ไม่จบก็ไปตีกัน

เพื่อนเขาแบบว่าบ้านหลังไหนที่แบบเพื่อนเขายังอยู่ไหมคะเพื่อนที่แบบรู้จัก
ไม่เลยเพราะไม่สนใจเพราะว่าเด็กมันพูดไม่ได้ไง
แล้วก็ไม่มีคนสนใจหรอกมันพูดไม่ได้พูดกับเขาไม่ได้เราพูดแล้วเขาก็ด่าเราไง
อดคล้องกับเพื่อนสาวประเภทสองซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนบอกว่า
เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันกับเปรี้ยวสมัยมัธยมต้น
หลังเรียนจบก็แยกย้ายกันทำงาน
โดยทราบว่าเปรี้ยวมักจะไปทำงานต่างประเทศ
ได้เงินมาครั้งหนึ่งก็กลับบ้าน
และจะไปมาแบบนี้ตลอด
โดยเพื่อนของตัวเองมักมีเรื่องตบตีกับคนอื่นบ่อยครั้ง
แต่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ หนูไปหาหมอหนูโพสต์ลงเฟสนะโรงพยาบาลศูนย์ แล้วแกก็เลยมาคอมเมนต์ว่าให้หนูไปรับไหม
อย่างนี้หนูก็เลยว่าหนูได้นอนโรงพยาบาลก็เลยไม่ได้ไปเจอกันเลย
ไม่เคยเพื่อนใหม่แกมั้งแก
ไปทำงานที่อื่นแกก็
รุนแรงอยู่ค่ะปากแกก็พูดเก่งกว่าพวกหนูอีกเหมือนกระเทย
อย่างนี้ค่ะค่ะเก่งแต่ปากแต่ว่าแกก็มีเรื่องทุกที่นั่นแหละค่ะ

ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าเปรี้ยวเป็นเด็กน่ารัก
แต่มีบางมุมที่มีความรุนแรง

จนเป็นที่มาของเปรี้ยวตลาดแตก ที่มาของน้องเปรี้ยวตลาดแตกนี่มาได้ยังไงคะ อ๋อแกก็นี่แหละแกก็เป็นเด็กซ่าอย่างนี้แหละเออบางทีก็แกเป็นคนเอาเรื่องอะ พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กเอาเรื่องคนแบบ ใคร
มาดีแกก็ดีด้วยแต่ว่าใครมาไม่ดีแกก็เออถึงถึงคนอย่างเงี้ยมันก็น่ารักนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ แม้คนในหมู่บ้านจะทราบดี

ข้างหัวรุนแรงและมักมีเรื่องตบตีกับคนอื่น
แต่ไม่คิดว่าจะมาฆ่าหันศพได้
นึกว่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ
ผู้หญิงสวยก็ไม่นึกว่าเขาจะทำได้แบบนี้แหละ
แต่ก็เห็นเขาอยู่เห็นแต่เล็กจนโตนี่แหละ
ไม่คิดแล้วว่าน้องจะทำแบบนี้ลูกหลานจะทำแบบนี้เนาะ

ทำไมฆ่าเฉยก็ไม่ได้ว่าหรอกฆ่าแล้วบีบคอแล้วก็ไปทิ้งไว้ซะ
มาตัดแขนตัดขาเขานี่นะมันน่าสงสารจังเลย
ผู้หญิงด้วยกันนะไม่มีใจเมตตาสักหน่อยเลยนะ
เปรี้ยวจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีฆ่าหันศพแอ๋ม
แต่ชาวบ้านที่เห็นเปรี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ก็อยากให้ตำรวจจับเปรี้ยวได้โดยเร็ว
จึงอยากให้กลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ก่อเหตุลงไป วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี